เราว่าตัวเองควรเช็ดปากรอเลย
เมื่ออยู่ห่างไกลเกินฝัน
วันแสนเปลี่ยว
เธอคนเดียวทุก วัน ชาดัดชัดชัดชัดชัดชัดชาดัดดัดดัดดัดชัดชัดชัดชัดชัดชัดชัดชัดขอเบิกตัวมาพี่แก้ว ร้องได้ให้ล้าน